ส่วนอีกที่หนึ่งที่จะพาไปดูไปดูบรรยากาศของเหล่าบรรดาคุณตำรวจ

เอาล่ะนอกเหนือจากจะมีภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนไปไล่ล่าจับคนร้ายแล้วนะ
นอกเหนือจากนี้ก็ใช้เวลาว่างนะครับในการฝึกอบรมวิชาชีพ
วิชาชีพนั้นก็คือการตัดผมคุณตำรวจมาฝึกตัดผมกัน
ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยว่าเหล่าบรรดาคุณตำรวจที่เป็นช่างมือใหม่
เวลาเขาตัดผมแล้วเนี่ยคนที่นั่งให้ตัดเนี่ยความรู้สึกจะเป็นอย่างไร

เอาครับนายครับตัดเลยครับนายครับ

ตัดอะไรก็ได้ครับตัดผมตัดอะไรก็ได้แต่อย่าตัดเงินผมครับ
อย่าตัดเงินและอย่าตัดหูผม

นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคุณผู้ชมนะในโครงการฝึกอบรมรายงานกลุ่มเป้าหมาย
ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับคุณตำรวจ
เขาฝึกกันที่ห้องฝึกอบรมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เป็นคนลงมือตัดผมให้กับลูกน้อง
คุณลูกน้องก็นั่งนิ่งสบายใจเฉิบ

จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นมีเหงื่อตกเล็กน้อย
นี่แหละครับเป็นการมาตัดผมโชว์กันก่อน
แล้วสำหรับอีกหนึ่งอย่างก็คือการโกน
โกนแบบว่าข้างแบบว่าเป็นกันจร
หรือจะโกนหนวดโกนเคราเนี่ยนะ
บางคนเขาไม่สันทัศน์กรณี

นี่แบบนี้คือเวลาจะโกนผมข้างกันจร

ก็ใช้ลูกโป่งที่เป่าแล้วมาเป็นแบบแทน
คือจะได้รู้ว่าใครรุนแรงจนลูกโป่งแตก

ถ้าโกนจนลูกโป่งแตก

แสดงว่า ออกแรงมากไปนิดนึง

โอ้โหอันนี้ไงนี่ไงมีปะแป้งจริง
ก็คือต้องเบาใช่ไหมคะ
ฝึกความเบามือมือนี่ต้องเบา
แต่ต้องชำนาญแล้วก็องศาต้องได้

จากการที่ลองให้คุณตำรวจทำแบบนี้ดูแล้ว

เก่งนะคะ

ในระดับหนึ่งเพียงแค่ต้องมาเพิ่มเทคนิค
เข้าไปเท่านั้นเอง
ไปเปิดบริการให้ประชาชน
หรือว่าจะไปเปิดลงเปิดร้าน

ถือว่าคุณตำรวจแต่ละคนนี้ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะ
เรื่องของการโกนผมตัดผมแบบนี้

ความสามารถหลากหลายจริง
ปืนแล้วเนี่ยจับปัตเตอร์เลียนก็ได้จับมีดโกนก็ได้ จับได้หมดเลยจับผู้ร้ายก็ได้ด้วย สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจให้กับคุณตำรวจ

จริงเออะอะไรแล้วก็นึกถึงพี่ตำรวจแหละ

เวลาเดินเจอพี่ตำรวจพี่ตำรวจ

ลองหนวดลองเคราของเราดูสิ